ชายชาวไทยใหญ่ที่ไปฆ่าลูกเขาห้าขวบ
แล้วอ้างส่งเดชว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ยกีดกันความรัก
ไม่ยอมไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
กรณีที่ในจายกองคำอายุสามสิบปีผู้ต้องหานะครับที่อุ้มเด็กห้าขวบ
จากโรงเรียนในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไปทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตคนนี้นะครับ
ก็นี่แหละครับแล้วก็นำเด็กไปทิ้งที่หนองน้ำขะจาวตะบนหานแก้วอำเภอหางดง
และถูกจับได้เมื่อช่วงเย็น สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
คือเขาสารภาพก็จริงนะคุณผู้ชมนะว่าน้าสาวของเด็กซึ่งเป็นแฟนของเขาเนี่ยบอกเลิกได้หนึ่งเดือน
แล้วเขาพยายามง้อขอคืนดีแต่ถูกพี่สาวและพี่เขยของแฟน
ซึ่งเป็นพ่อแม่ของเด็กที่ตายเนี่ยกีดกันจึงเกิดความแค้น
แต่เขาเนี่ยนะครับก็ถูกคุมขังอยู่ที่ห้องขังสพเมืองเชียงใหม่กินอิ่มนอนหลับ
ไม่ได้เครียดอะไรจากการสังเกตผู้กำกับการสพเมืองเชียงใหม่
ระบุว่าคดีนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนักข่าวจากพยานหลักฐานทั้งหมด
ผู้ต้องหาลงมือกระทำเพียงคนเดียวคาดว่าพรุ่งนี้ส่งสารฝากขังได้
ผู้สื่อข่าวไปที่โรงเรียนของเด็กนะครับจะสอบถามเรื่องมาตรการรักษาความปลอดภัย
ว่าทำไมในจายเนี่ยมารับลูกเขาออกไปได้เลยนั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เลย
แต่ว่าท่านภูมิในการโรงเรียนอ้างว่าติดภารกิจนะครับอยู่ข้างนอก
ไม่สะดวกจะชี้แจงขณะที่พ่อของเด็กเนี่ยถ้าประเด็นนี้พ่อบอก
ไม่คล่องใจเพราะอะไรเพราะว่าคือในจายเนี่ยมีความคุ้นเคย
คุ้นเคยแล้วก็มาล่อลวงลูกชายออกไปซึ่งปกติแล้วพ่อจะไปรับ
แล้วก็มีนายจายด้วยที่ไปรับลูกนะครับ
พ่อก็เลยไม่ติดใจข้องใจเรื่องนี้กับโรงเรียน
ส่วนเรื่องกีดกันความรักนี่โอ้โหบอกไม่จริงเลย
คือเขาบอกเขาแทบจะไม่รู้เรื่องของน้องเมียเลย
นะครับแม้แต่ตัวในจายเนี่ยคุยกันไม่กี่คำนะครับ
สิบเก้า สิงหาคมนี้ถ้าลูกยังอยู่จะครบหกขวบครับ
แต่ไม่มีวันนั้นแล้วครับ
ตรงว่าข้อนี้มันไม่ใช่ว่าผมไปกีดกั้นการความรักความ

เราไม่เคยไปยุ่งเลย ไม่เคยยุ่งเลยครับ
พูดตรงครับสาบานได้ครับ

ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเขาครับ

เจ็บใจแล้วก็ไม่แบบ

ตื่นเช้ามาก็ตะกี้ผมยังร้องไห้
ทุกวันนี้ตื่นเช้ามาปลุกมันต้องไปส่งที่โรงเรียน

เดินไปเดินมาแถวนี้เปลี่ยนชุดไปโรงเรียน
ถ้าหนูตายไป เขาอยากกินเค้ก
อะไรนะ ทุเรน สักก้อนหนึ่ง
แกบอกอันนี้คำนี้แบบ ไม่มีใครซ้อน
พุธเดือนที่แล้วอะ
ขณะที่ศพของเด็กห้าขวบเนี่ยนะครับ
นำไปชนะสูตรที่แผนกนิติเวศ

ครอบครัวจะไปรับศพนะครับช่วงบ่ายวันนี้
แล้วก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาครับ